มาติดตามความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ
ล่าสุดก็ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับ

จะถ่ายทอดสดให้แฟนกีฬาชาวไทยได้รับชมกันนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ก็ยังลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับ
เมื่อวานนี้ฝึกซ้อมหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
เน้นไปที่การขึ้นเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับการ
ก่อนที่จะพบกับไต้หวันแล้วก็ฮ่องกง สิบหก แล้วก็ สิบเก้า มิถุนายนนี้

ยังขาดสามนักเตะที่เล่นในต่างแดนนะครับ
ทั้งสุปโชคสารชาตินะครับแล้วก็เอเลียสดอเลาะ
จะมาสมทบกับทีมชาติไทยวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ
ส่วนทางเมซิเจนะครับชนาทิพย์สงกระสินเนี่ย
จะมาสมทบกับทีมชาติไทยวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับ
ก่อนที่ทีมชาติไทยเนี่ยจะออกเดินทางไปวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ
ทางสัชชัยบุพรมนะครับผู้รักษาประตูของทีมเนี่ย
ที่เพิ่งกลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยในรอบหนึ่งปีเสร็จนะครับ
หลังจากที่บาดเจ็บอย่างหนักนะครับ
ก็บอกนะครับว่าไม่กดดันในการแย่งมือหนึ่งของทีมชุดนี้นะครับ
แม้ว่าจะมีการแข่งขันกันสูงเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยอยากจะทำหน้าที่เพื่อทีมชาตินะครับ

ส่วนทางเจ้ามุ้ยธิรสินแดงดานะครับกองหน้าทีมชาติไทย
วัย สามสิบห้า ปีนะครับบอกว่าทีมชุดนี้เป็นการผสมผสาน
ระหว่างนักเตะดาวรุ่งแล้วก็ตัวเก่านะครับ
นับว่าเป็นเรื่องที่ดีตนจะพยายามช่วยน้อง
แล้วก็ดึงศักยภาพออกมาให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
สำหรับการเล่นเกมเยือนเนี่ยถือว่าเป็นจุดอ่อนของทีมชาติไทยนะครับ
ครั้งนี้ก็จะต้องแก้ไขให้ได้นะครับ
ก็เป็นเรื่องดีครับก็เราก็จะเห็นว่ามีผู้เล่นหน้าใหม่
แล้วก็ ที่ทำผลงานได้ดีแล้วก็ได้ รับโอกาสเข้ามามีโอกาสในรายชื่อทีมทีมชาติชุดใหญ่อะไรเงี้ยก็
ก็ดีครับก็ได้เห็นน้องในการฝึกซ้อมแล้วก็จริงก็ได้ดูตอนน้องเล่นซีเกม
ก็หวังว่าก็อยากช่วยให้น้องปรับตัวกับทีมชาติชุดใหญ่ได้ดี
แล้วก็น้องๆจะได้แบบ โชว์ความสามารถแล้วก็ศักยภาพของตัวเองที่มีออกมาให้ให้ได้มากที่สุด ย้ำโปรแกรมของทีมชาติไทยนะครับทั้งสองนัดเนี่ยแข่งขันนะครับวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับแมตช์แรกเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับทีมชาติไทยพบไต้หวันนะครับแข่งขันที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสงนะครับวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงฮ่องกงพบทีมชาติไทยนะครับที่ฮ่องกงสเตเดียมทั้งสองนัดนะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดให้รับ
ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ประเทศบราซิลนะครับก่อนลงแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่
นะครับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเปิดเผยนะครับว่านักตบลูกยางสาวไทยเริ่มเข้าสู่โปรแกรมของทีมเต็มรูปแบบแล้วนะครับ
ขณะที่สภาพร่างกายนักกีฬาก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยเข้าฟิตเนสก่อนที่ช่วงบ่ายนะครับทีมไทยจะลงฝึกซ้อมตามโปรแกรมนะครับ
ซึ่งทางโค้ชด่วนยังเน้นเรื่องของจังหวะการขึ้นตีแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเซตนะครับกับมือตี
หลายคนเนี่ยทำได้ดีกว่าการซ้อมเมื่อวานนะครับ
ไปฟังเสียงของทางโค้ชด่วนครับ
ก็เป็นเรื่องของการที่เราต้องเน้นเรื่องของระบบการทำของเรา

ความสัมพันธ์ระหว่างเซตเตอร์กับตัวตีนะครับ
เราพยายามเน้นในเรื่องของการเล่นนะครับ
ให้เป็นระบบมากขึ้นแล้วก็ความสัมพันธ์ให้มากกว่าเดิมครับผม
ส่วนทางแนนทัศน์ดาวนึกแจ้งแล้วก็โมเมธนชาสุขสดนะครับ

ก็ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด
สำหรับการปรับตัวของวอเล็กบอลหญิงไทยนะครับ
ก็บอกว่าสภาพร่างกายเริ่มดีขึ้น
เริ่มปรับจูนได้แล้วนะครับอาจจะมีเมื่อยล้าอยู่บ้าง
พร้อมตั้งเป้าหมายสัปดาห์ที่สองของทีมชาติไทยเนี่ย
ต้องชนะให้ได้อย่างน้อยสองทีมครับ
ปรับจูนได้แล้ว แต่ก็ อาจจะมีบ้างที่แบบยังมีเมื่อยล้าอยู่ ตอนนี้ก็ซ้อมก็ถือว่าอยู่ในช่วงปรับตัวค่ะ
ก็ยังไม่มีอะไรมากค่ะ ถามว่าคาดหวังไหมเราก็คาดหวังแต่ว่าเราก็แบบพยายามเล่นแบบไม่กดดันตัวเองเล่นให้แบบฟรีเป็นแบบสไตล์ของเราดีกว่าค่ะ
ตามที่หวังไว้ก็อย่างน้อยก็ได้สอง เออนะนะนะ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ แปลก
ส่วนเรื่องดราม่านะครับของผู้กองแคทอาทิตยานะครับ
ที่ยศพุ่งนะครับถึงขั้นร้อยตำรวจเอก
ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สี่ ปีเท่านั้น
ก็ทำให้อดีตนักชกโอลิปิกไทยนะครับ

แล้วก็ทางวรพฤษเพชรคุ้มนะครับ
ที่กรุงเอเทนประเทศกีสนะครับ
ส่วนทางวรพฤษเนี่ยเป็นเหรียญเงินในปีเดียวกันนะครับ
ก็ออกมาโพสต์อย่างเดือดเลยนะครับ
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้เข้ารับราชการ
แล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับ
แต่ว่าแทบไม่ได้รับโอกาสเลยนะครับโดยทางมณัฐเนี่ยก็ทิ้งท้ายสั้นเลยนะครับ
ในวลีที่เขาโพสต์ก็บอกว่าหลายคนทำชื่อเสียงให้ประเทศชาตินะมาไม่รู้เท่าไหร่นะครับ
ยังไม่ได้เลื่อนยศแล้วก็ตำแหน่งเลยหมดประโยชน์ก็ไร้ค่านะครับ